เหตุผลเรื่องความไม่ชอบธรรมของพลเอกประยุทธ์อะ ค่ะ
บอกมาไล่มาตั้งแต่โอ้โหคอสชเลย
จนมาเลือกตั้งจนมาสิ่งต่างนานา
แล้วมันยังไงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการประชุมเอเป็ก
ที่เล่ามาเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นความชอบธรรมเชิงความไม่ชอบธรรมเชิงโครงสร้างใช่ไหมคะ
โครงสร้างอำนาจที่อำนาจมันไม่ได้อยู่ที่ประชาชนจริง

มันจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของอย่างอย่างเช่นที่เมื่อกี้

เรื่องของโรงงานไฟฟ้าเอ่ย
เรื่องของพืชพันธุ์ต่างๆเอ่ย
การตัดต่อพันธุกรรมพืชพันธุ์ต่าง
มันยิ่งทำให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นได้ยากขึ้นไปอีกด้วยซ้ำ

และพี่น้องประชาชนต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์จากในทุน
ซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่สามารถที่จะปลูกเองได้
อันนี้ก็เป็นผลกระทบหนึ่งใน in detail ด้วยเหมือนกัน
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องโรงงานไฟฟ้าชีวมวลค่ะ

อ้อยเนี่ยเมื่อก่อนเรายังกินอ้อยกันได้ใช่ไหมคะพี่

แต่ณตอนนี้เนี่ยอ้อยเนี่ยถูกพัฒนาสายพันธุ์ให้มันแข็งขึ้น
ให้มันเหมาะแก่การไปทำเชิงอุตสาหกรรมมากขึ้น
แล้วถามว่าณจังหวะนี้เนี่ยเราต้องการโรงงานไฟฟ้าเริ่มเพิ่มขึ้นไหมคะ

รวมถึงว่าค่าไฟมันก็เพิ่มขึ้นในอย่างชัดเจนเลยนะคะ
มันเป็นภาระที่ประชาชนต้องแบกรับโดยที่มันเกินความจำเป็นไปค่ะพี่
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในความจำเป็นในการสร้างโรงงานไฟฟ้าเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นละ
แต่รัฐบาลชุดนี้ก็พยายามผลักดันนโยบายแบบนี้ออกมา
อีกส่วนหนึ่งก็คือหากมีโรงงานไฟฟ้าผลกระทบในพื้นที่พี่น้องประชาชนได้รับเจอมันเยอะมากเลยนะคะ
แล้วการที่จะไปแก้หรือคัดค้านในภายหลังเนี่ยมันก็ทำได้ลำบากมาก
เพราะรัฐเองก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมขนาดนั้นเนาะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการที่รัฐบาลบอกว่าอยากจะทำเพื่อประชาชน
เขาก็พูดอยู่ตลอดนะคะว่าผลประโยชน์ทั้งหมดนี้จะตกแต่คนในชาติจะตกกับพี่น้องประชาชนแน่นอน
แต่ ท่าทีของรัฐบาลชุดนี้ค่ะที่มีมาโดยตลอดก็คือการผูกขาดกับนายทุนเป็นหลัก
พรบสุราเก้าหน้าที่เพิ่งตีตกไปค่ะพี่

ส่วนนั้นเนี่ยจริงแล้วถ้าหากมันผ่านนะคะถ้าหากมันผ่านซึ่งเฉือนไปแค่สองเสียงเอง
ถ้าหากพรบตัวนั้นผ่านเนี่ยค่ะจะเป็นการเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ นำเสนอสุราพื้นบ้านในมุมมองของตัวเองได้ผลิตเอง
ได้โชว์ศักยภาพในการผลิตสุราพื้นบ้านของตัวเอง แล้วก็มีตลาดในการแข่งขันของสุราตรงนี้เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนที่ไม่ได้ไม่ได้ผูกขาดกับนายทุนแค่บริแค่กี่บริษัทแค่ไม่กี่บริษัทนะคะ
ทีนี้กลับกลายเป็นว่า รัฐบาลที่บอกว่าจะทำเพื่อประชาชนแต่ตีตกนโยบายที่จะเป็นการเอื้อประโยชน์ต่อประชาชน ลดการผูกขาดเขากลับตีตกไปซึ่งตรงนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วค่ะว่า สิ่งที่รัฐบาลชุดนี้พยายามทำเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพื่อประชาชนโดยแท้แต่มันคือการ ดำเนินนโยบายต่างๆเพื่อยังคงรักษา

ยืนยันต่อไปว่าเราอยากยกเลิกนะคะสองก็คือประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
ไม่มีความชอบทำในการจะไปลงนามทำข้อตกลงร่วมกับผู้นำเอเป็กทั้งหลาย
คืออยากไปเซ็นสัญญาสัญญิงสัญญาอะไรว่าจะเอาทรัพยากรในชาติ
ไปดำเนินการตามนโยบายนั้นเพื่อให้ประโยชน์มันเกิดขึ้น
หรือว่าเกิดการเปิดการค้าหรืออะไรต่างเกิดขึ้นเพราะว่านโยบายเหล่านั้นมันไม่ได้ถูกจัดทำขึ้น
โดยอิงจากประชาชนโดยแท้ แต่เป็นการอิงกับนายทุนเป็นหลัก
เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ไม่ลงนาม ไม่ลงนามค่ะไม่ลงนามทำข้อตกลงใดๆทั้งสิ้นกับกับ
ผู้นำเอเปกในครั้งนี้นะคะ ส่วนข้อที่สามแน่นอนค่ะคือข้อที่สำคัญที่สุด
แล้วเราเรียกร้องมาโดยตลอดนะคะเราพยายามบอกให้คุณประยุทธ์จันทร์โอชาออกไปเนาะ
แต่เขาก็ยังไม่ออกสักทีนะคะซึ่งครั้งนี้เราเลยต้องการยื่นให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น
เราต้องการให้คุณประยุทธ์จันทร์โอชายุบสภา แล้วก็รีบดำเนินการให้เกิดการเลือกตั้งโดยเร็ว
ยุบสภา ก็เดี๋ยวมีนาหกหกวาระสภาจะหมดอยู่แล้วนะ ยุบสภาเลยค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราเราไม่เชื่อมั่นค่ะเราไม่เชื่อใจเพราะว่าด้วย
กฎหมายลูกของการเลือกตั้งเนี่ยก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อย
รัฐบาลดูเหมือนจะดึงยื้อออกไปอีกหรือเปล่าเราก็ไม่มั่นใจ
เพราะว่าไม่ว่าอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะกำหนดได้ผ่านสารรัฐมนุนชุดนี้อยู่แล้ว
เอาแล้วถ้า ถ้าเกิดยุบสภาตอนนี้ในขณะที่กฎหมายอธิบายบอกก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อย
ค่ะเราก็จะต้องรอดูกันวันที่สามสิบนี้ค่ะว่าทางศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยต่อกฎหมายลูกว่ายังไงเนาะแล้ว
ด้วยว่าหนึ่งคือสารรัฐมนุนต้องรีบวินิจฉัยกฎหมายลูกให้เสร็จนะคะให้ให้ผ่านด้วยให้เรียบร้อยนะคะ
สองคือทางกรกตเนี่ยจำเป็นจะต้องรีบแถลงสูตรการเลือกตั้งเขตการเลือกตั้ง
คำนวณการเลือกตั้งทั้งหมดให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบร่วมกัน
ว่าการเลือกตั้งครั้งหน้านี้มันจะมีสูตรการคำนวณอย่างไรเขตเป็นอย่างไร

แล้วก็แน่นอนว่าข้อที่สามก็คือการยุบสภา
ซึ่งถ้าไปขยายความใน in detail ก็ต้องพ่วงไปด้วยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็กติกาของกกตพ่วงเข้ามาด้วยอยู่ดีค่ะ
คือกลุ่มรัศดรที่เรียกร้องให้มีการยุบสภาเนี่ย พร้อมๆกันเนี่ยก็คือเรียกร้องว่าศาลรัฐธรรมนูญ ท่านก็ต้องวินิจฉัยให้เร็วด้วย

ยังยืนยันอยู่ไหมว่าจะต้องมีการร่างใหม่เขียนใหม่

ยืนยันเลยค่ะเรายืนยันค่ะว่ารัฐมนุนต้องมีการร่างใหม่ที่มาจากประชาชนร้อยเปอร์เซ็นต์
นั่นก็คือต้องเป็นสอสรที่มาจากการเลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเช่นเดียวกัน

ยุบสภาเรื่องกฎหมายการเลือกตั้ง

ค่อยเรียกร้องหรือก่อนหน้านี้

อย่าไปทำอะไรให้แบบมันเกิดความวุ่นวาย
คืออันนี้พูดกันตามตรงเลยนะคะ
คงไม่มีใครทำให้ประเทศชาติเสียหายไปได้มากกว่า

ในจังหวะนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอ่อ

ต้องพ่วงข้อนี้เข้ามาด้วยในการเรียกร้องครั้งนี้

ไม่มีความชอบทำที่จะเป็นตัวแทนประชาชน

แล้วก็ประชาชนเองอาจจะเป็น

ไปทำอะไรก็ตามหรือไปออกนโยบายใดก็ตาม

เราจำเป็นต้องยิ่งส่งเสียงให้มีน้ำหนักมากพอ

แล้วก็บอกให้ต่างชาติได้รับรู้ด้วยว่า

ไม่ได้ไม่ได้ยอมรับรัฐบาลชุดนี้นะ

ผลกระทบที่ตามมาต่อพวกเราทุกคนที่เหลือ

แล้วมันจะยากมากต่อการแก้ไขในภายหลังค่ะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป